ตกตุ้ม ตกแล้วมันก็มันก็มีอะไรที่มันต้องปีนขึ้นไปได้อะ
คือมันอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมแล้วพวกมึงก็วิ่งไปเล่นถ่ายรูปใหญ่เลย
ถ่ายรูปไขว่ห้างถ่ายรูปกูก็บอกว่าลงมา
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพังลงมาเดี๋ยวมีคนตายลงมาพวกมึงก็ฆ่าฆ่าแล้วมึงก็ถ่ายรูปกันต่อ
กูบอกลงมา ลงมา
แล้วกูก็ตื่นขึ้นมาแล้วกูก็แบบ ตะโกนว่าแบบลงมาลงมา
แล้วกูก็เปิดทำนายฝันดูเขาบอกว่าเขาบอกว่า
ให้ระวังปากไว้ดีๆแต่ขายอะไรจะดีมาก
แต่วันนี้ระวังคำพูดไว้ดีๆ ไม่รู้นะไปเสิร์ชกันเองนะเครื่องบินตก

พอคุณพิมพ์ริพายเล่าความฝันเท่านั้นแหละครับ
มาคึกมาคักเลยหลายคนไปเปิดตำราทำนายฝันกันยกใหญ่
มาคอมเมนต์บอกเลขกันเยอะเลยนะฮะ โอ้โหมีแล้วไม่ได้แค่มาแค่เลขเดียวนะ
มาแบบมีทั้งสองตัวมีทั้งสามตัวใครอยากรู้ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ
ลองดูคอมเมนต์ที่หน้าจอเอานะฮะหรือเข้าไปดูในคลิปติ๊กต๊อก
ของคุณพิมพิพายก็ได้นะครับเอาล่ะนั่นฝั่งคุณพิมพ์ริพายนะฮะ
เอาแบบว่าไอดอลด้านตัวเลขบ้างนี่นี่นี่ เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊ฟองเบียร์
เขาบอกว่าขอเปิดใบเต็มรัฐบาลไทยงวดสิบหกเมษายน
ให้แฟนคลับเอาไปซื้อลอตเตอรี่ตุนไว้ในกระเป๋าเลขอะไร
เห็นแล้วใช่ไหม นี่ ครับ เต็มตาเลย เออใกล้วันที่สิบหก
ท่านนี้ก็ต้องมาอีกคนหนึ่งอาจารย์เริง ที่กบินบุรีปลาจีนบุรีนะคะ
อาจารย์เริงหมอศัยศาสตร์ในพื้นที่นี่ค่ะ สารเพียงตาปู่ขุนเดช ครับ
ขุนจันทร์ตรงนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหมยี่สิบสี่ทับหนึ่งหกหนึ่งแปดหกงวดที่แล้ว ครับ

นี่แหละค่ะเหลือสองสีนี่แหละที่ยังไม่ออกไปนะคะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าจดไว้ก่อนทดไว้ในใจสองสี่
รออาจารย์เริงท่านนี้ทำพิธีหยดน้ำตาเทียนนี่ค่ะ
บริกรรมคาถาเป็นภาษาเขมรด้วยนะคะ
แล้วยังไงต่อ ชาวบ้านบอกว่านี่ អូអាអា បីចឹងនឹងគ្នា

ไม่มีได้ไงตัวเลขมีอะไรบ้าง

เป็นน้ำตาเทียนที่ชัดที่สุดในโลก
เหมือนเป็นน้ำตาเทียนคัดลายมือเลย
ค่ะคุณผู้ชมดูเองนี่

ไม่ต้องตีนะคะเขียนให้แบบนี้เลย
ไม่เขียนสักทีเดียวเลยไม่ต้องหยดน้ำตาเทียนเมื่อกี้
ง่ายกว่าเยอะทุ่นแรงด้วย
พาไปล้วงปิงปองบ้างครับที่จังหวัดชายนาฏ
วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์ครับ
คักทั้งวันนะนี่เขามากราบไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุนกัน
ส้มฉุนสิทธิ์วัดทรงเสวยอายุร้อยยี่สิบปีแล้วนะ
ที่มีประวัติก็คือตกน้ำตายที่ท่าน้ำหน้าวัดเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้ว
แต่ดวงวิญญาณไอ้ส้มฉุนเนี่ยยังมาปรากฏให้เห็นอยู่
คนก็เลยไปกราบไหว้ติดต่อกันมาหลายครั้งแล้วครับ

ก็ต้องเอาพวกของที่เป็นของโปรดส้มฉุนไปด้วย
น้ำแดงของเล่นเสื้อผ้าสีแดงนี่มีขนมสีแดงด้วยนะฮะ
ที่ขาดไม่ได้คือหนังสติ๊กครับหนังสติ๊กก็สีแดงเหมือนกัน

จากนั้นพากันกระซิบที่ข้างหูส้มฉุนนี่ไปกระซิบแบบนี้

ทองหาเลขเด็ดกันนี่แต่ละคนได้อะไรกันนะ โอเคพอเห็นอยู่
ส่วนคนที่ชอบตัวเลขครับไม่พลาดที่จะจดจ้องเลขจากลูกปิงปอง
เลขที่หยิบมาได้เมื่อสักครู่ก็เห็นกันแล้วนะฮะ
ใครจะซื้อก็ตามแต่คุณเลย
ไปที่สุพรรณบุรีบ้างวัดพังม่วงครับ ที่วัดพังม่วงนี่สาวๆใส่เสื้อเขียวแบบนี้มาเลย
เอาตกมาสองอันนะเลขอะไรก็ลุ้นกันดู แต่งานนี้สงสารทั้งห้าคนจริงๆฮะ